รเรื่องชาติพยักษ์คมนักเลง

นี่เลยเป็นยังไงล่ะเขาถอดกายแบบนี้

มันเป็นสัญลักษณ์ของละครไทยเราพี่
คือเรื่องนี้มันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับวิชาอาคมที่พระเอกของเรื่อง
หนุ่มเข้มเนี่ยเขาต้องนั่งสมาธิ

ออกไปสู้กับตัวร้ายแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

ซึ่งหนุ่มเข้มพร้อมกับสองนางเอกสาวฮาน่ากับแก้ม
เขาเปิดใจว่าโอ้โหเห็นแบบนี้นะละครเรื่องนี้

ยิ่งเป็นแฟนละครต่างจังหวัดนี่เห็นสามคนนี้ไม่ได้นะ
วิ่งเข้ามาทักทายกันยกใหญ่เลยนะคะ

โดยโค้งสุดท้ายเนี่ยก่อนละครจะจบ
หนุ่มเข้มเขาประกาศผ่านไมค์บันเทิงไทยรัฐเลยนะว่า

เรตติ้งละครเรื่องนี้แตะถึงเลขห้า
กายจริง ๆ ให้ดู เออ เอาสิ เขาไม่ถอดกายทิพย์ เขา ถอดกายจริงเออ บ้า บอ ใช่ เขาจะ ถอดกาย จริง ๆ เลยพี่แจ๊ค อุ้ยแล้วเขาจะถอดยังไงอะ เออ จริงหรือเปล่าอะเดี๋ยวไปฟังหนุ่มเข้มเขาบอกกันเลยดีกว่าค่ะ

ในการปราบโจรเนี่ยเป็นหลัก
ถ้าจบห้าก็เดี๋ยวถอดกายทิพย์ให้ครับเดี๋ยวถอดกายทิพย์ส่งให้
หมายถึงว่าเสื้อกางเกงก็ไม่มีอย่างนี้หรอคะหรือไงเอ่ย
ให้มันจบประมาณนั้นก่อนก็ตั้งไว้ประมาณสัก ขอให้จบดีที่สุดครับ
อ่านะคะ รอดูเลยนะคะว่ากายทิพย์จะเป็นยังไงค่ะ